เอาคุณผู้ชมคะช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
มีคนไทยที่อยู่ต่างแดนกลับมาไทยไม่ได้

คนอีสานบ้านเฮานี่แหละคิดถึงบ้าน
ทีนี้ค่ะสถานทูตไทยก็เลยจัดเต็มค่ะ
ไลฟ์สดให้ได้ชมกันนี่เป็นดนตรีพื้นบ้านอีสาน
ทำให้ได้หายคิดถึงบ้านในช่วงโควิดแบบนี้นะคุณ
นี่ส่งตรงจากเมืองไทยไปถึงโปรตูเกตเลยนะ
ใช่ค่ะนี่กลุ่มศิลปินพื้นบ้านอีสานนะคะ
ในชื่อวงไม้แสนเสียงเขาก็มีการจัดแสดงดนตรีพื้นบ้าน

ผ่านการไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
สถานเอกอัครราชทูตณกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสนะคะ
เพื่อให้คนไทยในโปรตูเกตเนี่ย
กว่าคนได้ชมการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสาน

คนมีรำเอ๊ดอกคูณรำเสริงรำภูไทย
เดี๋ยวเครื่องดนตรีบรรยากาศก็สนุกสนาน

กลุ่มนักแสดงเนี่ยเขาเป็นทูตทางวัฒนธรรม
เคยเดินทางไปแสดงประเทศต่าง
เชื่อมสัมพันธมัยตรีมาแล้วหลายประเทศ
และหัวหน้าวงไม้แสนเสียง
อย่างคุณจักรพงศ์เพชรแสนเนี่ยนะคะ

วงไม้แสนเสียงได้รับโอกาส
โอ้โหเดินทางไปเชื่อมสัมพันธมัยตรีผ่านการแสดงดนตรี
แต่ว่าพิษโควิดระบาดพวกเราก็ได้รับผลกระทบ
เดินทางไปเผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรมในต่างประเทศไม่ได้เลย
ดังนั้นค่ะสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลิสบอนโปรตุเกส
โดยท่านเอกอัครราชทูตได้มองเห็นความสำคัญไง
ว่าตอนนี้พี่น้องชาวไทยของเราจริงก็อยากกลับมาเยี่ยมบ้าน
อยากกลับอีสานบ้านเกิดบ้างแต่กลับไม่ได้
สภาพจิตใจของคนไทยที่ยังอยู่ต่างแดน
มันก็คิดถึงบ้านก็เศร้าอะค่ะ
ดังนั้นสถานทูตก็เลยจัดให้มีการแสดงแบบไลฟ์

จะได้คลายเหงาแล้วก็คลายคิดถึงบ้านกันนะคะ